Dialed is not in. ไทยรัฐนัดคุย
ขอบคุณค่ะสามสาวค่ะ วันนี้อยู่กับอ้อมนะ
ไทยรัฐนัดคุยวันนี้อ้อมมีนัดคุยกับสาวสุพรรณเสียงดี
อยู่ในสายกับเราแล้วเปาเปาวลีค่ะ

อยู่บ้านโควิดรอบสามก็ทำอาหารเก่งขึ้นค่ะ
อร่อยขึ้น เอิร์ธกินหมดจานทุกครั้งที่ทำ
ค่ะ ถามเขาหรือเปล่าว่ามันอร่อยหรือว่าจำเป็นต้องทาน
โควิดรอบสามเนี่ยเป็นเชฟแล้ว
แล้วปอก็ถามว่าเอ้แล้วโควิดรอบแรกรอบสองที่ทำให้ทานแบบทานไม่หมดเลยเนี่ยเป็นเพราะอะไร
เขาบอกว่ามันก็กินได้แหละนะแต่ถ้าเกิดมีอย่างอื่นก็คงกินอย่างอื่นดีกว่าอะไรอย่างงี้
เราไปฝึกฝีมือยังไงคะถึงทำอาหารอร่อยขึ้น
ก็เหมือนเราได้ทำบ่อยขึ้นนะคะทำบ่อยมันก็ทำให้เราแบบมีความชำนาญ
เมนูไหนคะที่พี่เอิร์ธชอบมาก
ก็หลายอย่างแต่ว่าเมนูที่เป็นแบบเมนูบ้านบ้านที่เออชอบก็คือขยำส้ม
คล้ายยำยำเนื้อหรือว่ายำหมูอะไรอย่างนี้ค่ะ
นอกจากนี้ต้องบอกว่าเรายังเป็นดาว TikTok ด้วย มันก็
เรามีความรู้สึกว่าเราสนุกกับมัน แล้วก็เราได้ทำอะไรที่มันหลุดจากตัวเราดีอะค่ะ แกล้งหัวได้ ถ้าเธอชอบคนตลกเธอก็ไปจีบคนตลกไม่ใช่มาจีบเรา
แล้วบอกให้เราเป็นคนตลาด เอ้ย ตลอด แอะตะเลิด ฮะ ตลก เฮ้ย ถูกแล้ว สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวช
ต้องบอกว่าไม่ได้เล่นแค่คนเดียวแต่ยังชวนพี่เอิร์ธมาร่วมแจมด้วยตลอด
แต่ดูหน้าพี่เอิร์ธเหมือนโดนบังคับนะ
คือเราเราก็บังคับเขาเรื่อยมานะคะ
ก็จับแต่งตัวจับอะไร จับแต่งหน้าทำผม
เขาก็ยอมเขาก็แบบยอมทำ
ทีนี้ปรากฏว่าทุกคลิปที่มีเอิร์ธอยู่ด้วยเนี่ย
มันจะยอดวิวสูงกว่าของหนูอีก นะคะ
ครอบครัวก็กูนี่ล้างจานก็กูนี่
ซักผ้าก็กูนี่ที่หลับที่นอนก็กูนี้

ใช่
ห่างไปนิดอีกนิดหน่าแหละ
ห่างอีกสักนิด อีกนิดน่าแหละ
สรุปแล้วว่าแฟนคลับเราหรือแฟนคลับเอิร์ธ
น่าจะคนเอ็นดูเอิร์ธมากกว่านะ

เราคิดถึงงานเพลงไหมคะช่วงนี้
ก็คิดถึงหน้าคอนเสิร์ตนะคะ
แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราเราชินกับการที่ได้เจอคน
เราออกไปหน้าเวทีก็เหมือนเป็นการพบปะผู้คนอย่างนี้ค่ะ
มันก็เป็นเป็นอะไรที่เราขาดหายไปแบบยาวนานเลยนะคะ
โควิดรอบนี้ก็ไม่แน่ใจว่า
และต้องหยุดหยุดคอนเสิร์ตไปกี่เดือน
แต่ว่าเราก็พยายามจะแบบเอ่อร้องเพลงในไลฟ์ในเพจของเร
ให้แฟนๆได้หายคิดถึงบ้าง
บางครั้งก็นั่งร้องนอนร้องบ้างอะไรบ้าง
แต่ว่างานเพลงของเราก็มีแบบที่ที่อัดสต็อกไว้ เมื่อเมื่อต้นต ค่ะ

แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันหายโควิดหายทุกอย่าง
เดี๋ยวเราค่อยแบบว่าค่อยทำค่อยเก็บไปเรื่อยอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คือการที่แบบเราเรา save ตัวเอง save คนอื่นมันก็มีความจำเป็นมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ

ที่จริงปีที่แล้วอะหนูหนู plan ไว้อยากจะมีน้องภายใน ปีหกสี่เนี่ยนะคะ ค่ะ
แต่ว่า เหมือนแบบโดนถามกันมาถามถามบ่อย อาจจะเป็นแบบที่กดดันนะ
น้องก็มาช้านิดนึงค่ะ
เลยแบบว่าปีนี้ปีนี้คิดถึงงานละคร
พอดีละครเข้ามาก็เลยรับละครก่อนก็เลยเว้นไว้สักปีหนึ่งค่ะ
ก็เลยบอกเอิร์ธว่าเดี๋ยวให้ละครแบบใกล้จบอะไรอย่างนี้
แล้วค่อย plan กันอีกทีนะ แต่เราก็ยังแบบดูแลสุขภาพเหมือนเดิม

ไม่กลัวว่ามันจะนานไปอายุก็เพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้เหรอคะ
เอ้ยยังไม่ขึ้นเลขสามได้อยู่
ก่อนจะจากกันวันนี้อยากให้เปาอะให้กำลังใจคนที่ประสบกับโควิดช่วงนี้
แล้วก็ฝากบทเพลงสักหนึ่งบทเพลง
ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ
ต้องขอบพระคุณคณะแพทย์พยาบาลนะคะ พี่ๆที่ดูแลพวกเรานะคะ
ก็ทุกท่านเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยมายาวด้วยนะคะ
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
ดูแลพวกเราแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
ส่วนคนไทยทุกท่านนะคะก็ช่วงนี้นะคะ
ก็อยากให้ดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ
ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะ
อาจจะออกออกไปจ่ายตลาดหรืออะไรแล้วก็ save ตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ
และที่สำคัญก็ตอนนี้ถ้าเกิดฉีดวัคซีนได้ก็อยากให้ไปฉีดกัน
จะได้กลับมาทำงานจะได้กลับมาสดใสกันเร็วๆอีกครั้งค่ะ
ค่ะ ขอสักหนึ่งเพลงให้กำลังใจคนไทย
เอาเพลงเพราะๆให้กำลังใจละกันนะคะ
และบอกหน่อยคนดีและความรักเราที่มี

ความรักเราที่มีดังวันนักคดี
ชมพูขอบคุณค่ะ เย้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเปาบ๊ายบายหวังว่าหมดจากสถานการณ์โควิดแล้วเราจะได้ฟังเสียงเพราะๆกับคอนเสิร์ตของเธอนะคะ